ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว

การที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤตเกมต่อชีวิต

คุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้
แม่ต้องห่างลูกเพื่อไปหางานทำ
ทางบ้านจึงมีแค่เด็กและคนชะลาที่ป่วย
ความคิดถึงจึงปนเปย์ไปด้วยความห่วงใย
ความกังวลความทุกข์ใจ
อะไรคือต้นเหตุของการแยกกันอยู่ในครั้งนี้
เราไปชมเรื่องราวพร้อมกันครับ
นะ

หนูคิดถึงแม่

เสร็จแล้ว
หนูชื่อชมฉายทองชีวงศ์

เมื่อต้นปีแกก็หอบหอบจนหายใจไม่ออก
เขาบอกว่าท้องตับโต

ตอนที่คิดจะไปทำงานกรุงเทพ
เงินไม่พอเสียดอกให้เขา
อยู่บ้านก็ไม่ค่อยมีงานทำ

โจดแพนด้ามาเร็ว

แม่สอนหนูเสมอว่า เราก็ต้องทำงานอดทนเหมือนแม่
ถ้าไม่มีแม่อยู่คนหนึ่งแล้วเราจะทำแบบไหนได้
หนูต้องดูแลย่าดูแลน้อง
หนูก็ช่วยทำงานแทนแม่ไว้ก่อน
เขาดูแลกลางคืนที่แม่ก็ไม่อยู่เนี่ยนะ
เหยียบขามั่ง นวดให้มั่งอะไรมั่ง
เด็กที่อื่นเป็นสาวก็ยังไม่เคยช่วยได้เลย

มันไม่อยู่เราก็ถ่ายไว้กลับมาก็ทำให้

แม่บอกว่าเราเป็นลูกผู้หญิงห้ามให้ใครว่าได้
เพราะว่าเราก็ปสามแล้วเราก็ต้องทำเองได้บ้างแล้ว
เพราะว่าน้องก็ทำไม่ได้

ที่หนูยอมเหนื่อยเพราะหนูอยากให้คนอื่นสบาย
กลัวคนอื่นเป็นอะไรแล้วเราจะดูแทนไม่ได้
ตอนนี้ที่เป็นห่วงก็เป็นห่วงลูก
เห็นลูกเหนื่อยตัวแค่นี้เองต้องทำทุกอย่าง
พอได้ข่าวว่าเข้าป่า ยิ่งอยากจะเดินกลับบ้าน
เป็นห่วงกลัวหลงถึงลูกตอนนี้ลูกทำอะไรอยู่
ลูกสองคนจะเป็นยังไง ได้แต่คิดถึง
เวลาหนูคิดถึงแม่หนูก็ขอยืมโทรศัพท์ย่าโทรไปหาแม่
หนูไม่เจอแม่
นานแล้วนะ เข้มแข็งสักวันเราจะต้องอยู่ด้วยกัน

หนูกลัวว่า ไม่มีใครอยู่ดูแลแม่เพราะพ่อพ่อก็ต้องไปทำงาน
เมื่อก่อนชมเขาดูแลครอบครัวคนเดียวครับ
เขาไม่จ่ายค่าแรงเลยไม่ได้เงินทั้งบาทเลยครับ
ในกระเป๋าเหลือเงินอยู่สามบาทเนี่ยอยากกลับบ้านก็กลับไม่ได้
คิดสงสารเหมือนกันนะครับ อย่างหนึ่งชมเขาก็ไม่สบายด้วย
เป็นเนื้องอกที่ท้องได้สี่ปีแล้ว หมอบอกว่าต้องผ่าออกถึงจะหาย
เคยถามครับไม่ห่วงตัวเองเหรอไม่อยากหายเหรอ
เขาบอกว่าเขาห่วงครอบครัวมากกว่า เขาอยากช่วยครอบครัวเขานะ
ความด้วยกลัวแล้วก็ไม่มีเงิน แล้วก็ไม่มีใครดูแลย่าหลายๆอย่าง
ให้แม่ไปโรงพยาบาลแม่ก็บอกแม่ไม่ไป
หนูก็กลัวแม่ไม่อยู่ด้วยแล้วหนูก็รักแม่
ยังตายไม่ได้ ยังต้องสู้สู้เพื่อลูก สู้เพื่อยาย
ที่หนูทำทุกวันเพื่อที่หนูรอคอยเพื่อจะให้แม่กลับมาอยู่ด้วยกัน
เวลาที่หนูเห็นแม่กลับมาหนูก็รู้สึกดีใจแล้วก็เราจะได้มีความสุขแบบคนอื่น
พอเจอดาลูกก็อยากอยู่ตลอดเวลาไม่อยากไปไหนแล้ว

เห็นรอยยิ้มของคนในบ้านก็ทนได้ไม่เหนื่อย
ให้ลูกกินอิ่มให้ลูกยิ้ม
แค่นี้พอไม่ต้องการอะไรแล้ว
อยากจะไปใช้หนี้ให้หมดห่วง

คนอยู่ข้างหลังก็คือลูกกับหนูสองคนนั่นแหละ

ยาชูกำลังที่ดีที่สุดสำหรับคนเราก็คือ

และบ้านหลังนี้ครับคนสู้ชีวิตมีแรงที่จะสู้ต่อ
เพราะรอยยิ้มจากแก้วตาและดวงใจของเธอ
เราไปพูดคุยกับครอบครัวของคุณโฉมกันครับ

ตอนนี้โฉมกับคุณนายอยู่ที่ไหน

ทำไมเราต้องตัดสินใจที่จะต้องจากบ้านเรามาด้วย
ถ้าอยู่บ้านก็ไม่ได้ไม่มีตังค์
ให้ลูกกินให้ลูกใช้ ไม่มีค่ะ คือมันไม่มีงานรับจ้าง มันเป็นยังไงไหนลองเล่าความรู้สึกวันแรกที่เราต้องจากมาสิ
ไปด้วยน้ำตาเพราะว่าเป็นห่วงลูกกับย่าแต่ก็ต้องไปถ้าไม่ไปก็ไม่มีกิน บอกลูกแม่ แล้วหนูบอกกับลูกว่าไง

ทำงานนะเออเดี๋ยวแม่จะกลับมา ฝนตอนที่แม่ไปใหม่ร้องไห้ทุกวันเลยไหม ร้อง อยากให้กลับมาหาหนูเหรอ?

โฉมนี่ถือว่าอดทนมากเลยนะคุณผู้ชมนะ
เลี้ยงครอบครัวแบบทั้งที่ตัวเอง

ที่เห็นอยู่เนี่ยท้องโตเหมือนกับคนท้องเจ็ดหกเจ็ดเดือน

ซึ่งด้วยสภาพร่างกายมันไม่ไหวแล้วคือมันต้องได้รับการรักษาด้วย

แล้วมีเหตุการณ์หนึ่งที่บอกว่าเฮ้ยโรคแบบนี้มันเป็นได้แบบนี้เลยเหรอ
มันเกิดอะไรขึ้นคุณนายเล่าให้เราฟังสิครับ
ช่วงไปทำงานเข็มเจาะครับ

เข็มเจาะตอนนี้มันก็จะเป็นเครื่องจักรกล

มันล้าคราวนี้มันตะคิวมันกินสลิงรัดนิ้วขาดครับ
ดีนะว่าตัดแค่นี้

ตอนนี้บ้านหลังนี้ก็เป็นภาระหน้าที่ของเด็กเล็ก

ไม่แต่นั่งเงียทำได้

เห็นบอกว่าตอนนี้ก็มีโรคของอึฉี่
อะไรให้เขาทำอะไรให้ เขา เตรียมที่นอนที่เราอะไรให้พร้อม
เวลาไปโรงพยาบาลเขาก็พาเนี่ยเขาขี่ตะเล้งไปให้
ขี่ซาเล้งไปให้ ใครขี่

ไม่มีใครหัดเห็นพี่เขาหัดเราเลยก็หัดตาม

หุงข้าวได้ทำกับข้าวได้ทำอะไรได้กับข้าวอะ
ทำได้ทุกอย่าง ไข่ทอด ผัดกะเพรา แกง

ทำงานบ้านด้วยเหรอลูกเหรอหนูทำอะไรบ้างครับเฟสครับ
กวาดบ้านแล้วก็ทิ้ง ทิ้งฉี่ ฉี่ของใครอะลูก ของยา
ของยายทวดเหรอ แล้วเฟสก็เอาไปทิ้งแล้วเหรอลูก ครับ
ก็ไม่ทิ้งครับ ก็ไม่ทิ้งครับ ยังไม่หมดเท่านี้
เราเห็นการขุดหน่อไม้ของเด็กสองคนไหมเล่าใครเริ่มเป็นคนต้นคิดว่าไปขุดหน่อไม้กัน
น้องเฟส เฟสเหรอ เฮ้ยตบมือให้เฟสหน่อย
ทำไมหนูชวนพี่ไปขุดหน่อไม้ จะได้มีตังค์
อยากได้มีตังค์ แล้วไปขุดกันไกลไหมหน่อไม้อะ
แม่ไก่ขาหักเที่ยวตำห้วย ตามห้วย ไปแล้วเตรียมการไปด้วยนะคุณ
ไม่ได้ไปมือเปล่าเล่าเปลือยไปนะ ไปโดยสะพายย่ามไปด้วย

ย่ามพร้อมเลยแล้วก็ไปไม่มีมีดไม่มีอะไรไปเหรอลูก

วันนั้นก็คือได้กันมาแต่เห็นบอกว่าตอนไปลูกสะพายกันไปได้คนเดียว

แต่ตอนมาแล้วหน่อไม้มันก็หนักพอสมควร

น้องถือข้างหนึ่งหนูถือข้างหนึ่ง

แล้วหนูเอามาหนูเอาไปทำอะไรไป
เอามาปอกแล้วก็นึ่งแล้วก็เช้าก็ขี่สลิงเอาไปขาย
ขับซาเล้งไปอีกแล้วครับท่าน

ได้เงินมาเท่าไหร่วันนั้นจำได้ไหม
จำได้ ได้มาสี่ร้อย
สี่ร้อยบาทแล้วหนูเอาตังค์ไปทำอะไร
เอาไปซื้อกับข้าวแล้วก็แบ่งกันกิน
เหนื่อยไหมลูกที่ต้องดูแลทุกคนในบ้านตอนนี้

ทนเพื่อแม่เพื่อย่าเพื่อน้องค่ะ

ก็เลยต้องกัดฟันไปกู้เงินเขา
จริงแล้วยายทวดเนี่ยเขามีศักดิ์เป็นอะไรกับชม

ค่ะที่หนูเรียกย่านี่คือติดปากมาจากลูกลุงค่ะ

ลูกลุงเขาเรียกย่าแล้วก็ย่าไปกับเขาด้วย
ถ้าวันนี้มาในรายการเกมต่อชีวิตของเรา
ถ้าคุณมีทุนสักก้อนหนึ่งคุณจะเอาเงินนี้ไปทำอะไรก่อนครับ
เอาไปปลดหนี้ให้ยายแล้วเหลือก็จะเข้ารักษาตัวเอง

ฝนถ้ามีพรหนึ่งข้อฝนอยากขอพรอะไรลูก

คุณผู้ชมครับหนี้ส่งต่อ
ความทุกข์เป็นทอดให้กับทุกคนในบ้าน

ชีวิตของหลายครอบครัวคงจะดีขึ้น
เรามาร่วมกันเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของคุณโฉม

จะได้กลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัวอีกครั้ง
กับโอกาสพิชิตโจทย์ทั้งสี่ข้อให้ถูก
เพื่อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทสักครู่เดียว

มะเขือเปราะและบวบบรรจุใส่ถุง
ถุงละหนึ่งกิโล อย่างละหกถุง
เท่ากับทั้งหมดสิบสองถุง
ภายในเวลาสามนาทีครับ